ไม่ได้ซัมเมอร์นะและนี่ขนาดว่ากระเตงลูกไปด้วยทุกคนเลย
สามแม่ได้แก่แม่เป้ยแม่นิงแม่กระแตนะคะ
ไม่ได้กระเตงลูกไปอย่างเดียวนะกระเตงคุณสาไปด้วย คุณสามีไปด้วย
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าความแซ่บของพวกแม่นี้จะขนาดไหนกันค่ะ
เพจเวอร์สมกับเป็นนางร้ายตัวท็อปของวงการ
เพราะแม้จะผ่านบทบาทไปเป็นคุณแม่ในชีวิตจริง
แต่ว่าสามสาวเพื่อนซีคุณแม่ลูกหนึ่งกระแตสุภักษร
เป้ยปานวาดและหนิงปณิตาก็ยังคงดีกรีความแซ่บ
เห็นได้จากทริปยกสามครอบครัวไปพักผ่อนกันที่หัวหิน
ซึ่งก็เป็นแบรนด์ชุดว่ายน้ำที่กระแตนั้นเป็นเจ้าของ
งานนี้กระแตก็เลยปล่อยให้สองสาวเพื่อนซี
ปล่อยพลังออร่านำไปก่อนหลายยก
เพราะทั้งแม่เป้ยและแม่นิ้งต่างอวดหุ่นสุดเป๊ะ
ทรงองค์เอวสุดปังแบบที่สาวโสดนั้น

และแม้ว่าทริปนี้คุณสามีจะตามมาคุม
พร้อมด้วยกระเตงทายาทกันมาพร้อมหน้าพร้อมตา
แต่ว่าสามคุณแม่สุดแซ่บก็ยังใจดี
แชะภาพโพสต์ลงในไอจีให้หนุ่ม
เฮ้ยให้แฟนคลับเขาได้ตามกดไลค์กันได้เต็มที่ไปอีกด้วยล่ะค่ะ
อืม